ยังอยู่ที่เรื่องของรถชนและช่วยกันดูหน่อยว่าเขาฝ่าไฟแดงหรือเปล่า
หล่อขับรถเบ้นหรูมาเลยครับนะฮะพุ่งชนผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบสองปีเขาขี่รถจักรยานยนต์
สุดท้ายกระอักเลือดเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นมีภาพวงจรปิดให้ดูด้วยครับ
นี่ฮะ อ่าเห็นไหมคนเจ็บเขาก็ค่อยๆเลี้ยวออกไปขวามือ นะครับแล้วรถเบนซ์ก็ค่อยๆมาทางตรงชนตุ้ม เข้าไป นี่ฮะ จริงๆมันก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะแต่มัน ก็ชน แรงอะ ครับ เอออย่าง จังโอ้ อ้อ โอ้โฮ ค่ะ ชน จังเลยอะ อืม

พื้นแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับนี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่บริเวณแยกตรงนี้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยกระเด็นตกลง
มากระแทกพื้นจนบาดเจ็บหนักเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานอันนี้คือสี่แยกตลาดใหม่เทศบาลเมืองยโสธรนะฮะจุดนั้นใกล้กับคลินิก
ซึ่งมีคุณหมอเขาอยู่ในคลินิกพอดีเขาก็เห็น
ก็เลยเข้าไปช่วยประถมพยาบาลคนเจ็บนอนแน่นิ่งกระอักเลือดอยู่ตรงนั้น
สุดท้ายคุณผู้ชมเขาไม่ไหวเขาก็เสียชีวิต
บาดเจ็บสาหัสเลยเลือดออกจากปากเต็มไปหมดเลย
พอรถกู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลก็ไม่ทันแล้วเพราะเขาเสียชีวิตแล้ว
ทราบชื่อคือนางชวนพิษละครวงอายุหกสิบสองปี
นะครับ เหมือนเธอเอาช่วงบริเวณศีรษะแล้วก็ใบหน้ากระแทกแล้วก็ถลาย
คือตอนที่คนไปถึงเขายังขยับตัวได้ยังขยับตัวได้แต่มันหนักเหลือเกิน
มันหนักเหลือเกินเขาก็ไม่ไหวนะครับแล้วก็เสียชีวิต
ทีนี้รถคู่กรณีเป็นเบนท์ครับนะฮะทะเบียนกไก่จจานสี่สี่ยโสธรจอดอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับ
มีรอยเฉียวชนที่บริเวณฝั่งขวาเนี่ยรถคันนี้นะฮะคนขับก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นสาวหล่อนะครับแล้วก็เป็นลูกของนักธุรกิจชื่อดังของเมืองยะโสธร
พอเกิดเหตุเขาก็ไม่ได้หนีหรอกนะเขาก็จอดอยู่ตรงนั้นนะครับ
ตำรวจมาครับพนักงานสอบสวนสพเมืองยะโสธรก็สอบสวน
ตรงนี้เป็นสี่แยกไฟแดงแล้วมันมีไฟเขียวไฟแดงครบทั้งสี่ด้าน
ระหว่างถนนวิทยาธรรมรงค์ตัดกับถนนรัตนเขต
ตรงนี้มันเป็นตลาดด้วยก็คนพลุกพ่านตลาดทรงตลาดสด
สาเหตุเนี่ยน่าจะมีคันใดคันหนึ่งฝ่าไฟแดง
แต่ในกล้องเนี่ยมันมองไม่เห็นว่าฝั่งไหนรถเบ้นไฟเขียว
หรือรถจักรยานยนต์ไฟเขียวเดี๋ยวคงต้องไปสอบสวน
ไปตรวจสอบกล้องมุมอื่นอย่างละเอียดว่าคันไหนฝ่าไฟแดง
แล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ